จดหมายเหตุความหลากหลายทางเพศ
เป็นประจำของทุกปีนะครับ ที่เดือนมิถุนายนถูกกำหนดให้เป็นเดือนแห่ง
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ เราจะพาย้อนไปถึงเหตุการณ์ในอดีต
ที่เรื่องนี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับและเป็นเรื่องที่ร้ายแรง
เพราะในอดีตนะครับ เคยมีคนถูกประหารชีวิต เพราะมีพฤติกรรมรักร่วมเพศ
ซึ่งเรื่องเนี้ยต้องย้อนกลับไปถึงสมัยรัชกาลที่สาม
ได้เกิดเคสของหม่อมไกรสรซึ่งเป็นพระโอรสของรัชกาลที่หนึ่ง
หม่อมไกรสรนะครับได้มีพฤติกรรมรักร่วมเพศ
กับคนเล่นโขนละครชายที่เลี้ยงเอาไว้ จนเรื่องนี้เป็นกอสซิป
รับรู้กันไปทั่วทั้งรั้ววัง บวกกับพฤติกรรมมักใหญ่ไฟสูง
ที่ฟังคุ้นๆว่าแบบอืมเหมือนเคยได้ยินที่ไหนนะ
เอางี้ครับ จากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความคับข้องใจ
จนรัชกาลที่สามทำการถอดยศแล้วนำตัวไปสำเร็จโทษ
โทษนั่นก็คือประหารนั่นแหละครับด้วยการใช้ท่อนจันทร์
บางคนอาจจะเอ๊ะ อ้าว ก็ไม่ได้ผิดแค่เรื่องรักร่วมเพศหรือเปล่า
แต่นั่นแหละครับจากเรื่องนี้แหละที่เป็นชนวนเหตุ
ที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่มากกว่านั้น จนทำให้เกิดการประหารชีวิตขึ้น
และถ้าย้อนให้ไปไกลกว่านั้นนะครับ เรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ย
ก็มีมานานแล้ว จากหลักฐานที่ได้บันทึกเอาไว้
จะเห็นเป็นภาพการรักร่วมเพศอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังของวัดต่างๆ
ในประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตเลยนะครับ อย่างภาพที่วัดคงคาราม
จังหวัดราชบุรี ก็จะเห็นกิจกรรมการเล่นเพื่อน
อะ เดี๋ยว insert ให้ดูเลยครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเพื่อน
ซึ่งรักร่วมเพศสมัยก่อนนะครับถ้าเป็นหญิงกับหญิงด้วยกันเนี่ย
เขาจะเรียกว่าเล่นเพื่อน ถ้าเป็นชายกับชายด้วยกันเนี่ย
เขาจะเรียกว่าเล่นสวาทครับ ทีนี้นะครับ
ในยุคต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยต้องบอกว่ารสนิยมการเล่นเพื่อน
ของพี่สาวสมัยนั้นเนี่ยก็แซ่บมากเลยนะครับ
ถึงขั้นมีประกาศใช้กฎมนเทียนบาน ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ออกมา
ความว่าอหนึ่งสนมกำนันคบผู้หญิงหนึ่งกัน
ทำดุจชายเป็นชู้เมียกัน ให้ลงโทษด้วยลวดหนัง
ห้าสิบทีสักคอประจานรอบพระราชวัง
ซึ่งไอการลงโทษแบบนี้นะครับไม่เพียงแค่จะทำให้เกิดความเจ็บปวดทางร่างกาย
แต่ยังเจ็บช้ำใจและน่าอับอายเป็นอย่างยิ่งครับ และพอมาถึงในช่วงที่ประเทศไทยเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าสมัยใหม่
และพยายามพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมตามวัฒนธรรมตะวันตก
ในช่วงราวๆสมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นหลายอย่างได้พัฒนาไปมากนะครับ ทั้งการปกครอง การศึกษา วัฒนธรรม
แต่ความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอยู่ดี
และมักจะเกิดเรื่องอื้อฉาวอยู่บ่อยครั้ง หนึ่งในเรื่องนั้นนะครับ
ก็คือเรื่องของนายถั่วดำซึ่งคนนี้แหละครับ
เป็นตัวต้นเรื่องของคำว่าถั่วดำที่ใช้เป็นคำล้อเลียนการร่วมเพศแบบชายชายนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยนะครับนายถั่วดำเนี่ยเขาเปิดซ่องโสเภณีชาย
โดยล่อลวงเด็กผู้ชายไปอยู่ด้วย และสอนวิธีสำเร็จความใคร่ให้กับเด็ก
เพื่อให้เด็กเนี่ยนะครับไปสำเร็จความใคร่ให้กับแขก
และขายบริการให้กับเขาครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ
ได้มีการลงข่าวทลายซ่องและบุกจับนายถั่วดำ
ที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือพิมพ์ศรีกรุงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เราได้เห็นถึงความหลากหลายทางเพศ
และการไม่ยอมรับของสังคมในอดีต จนถึงวันที่โลกวิวัฒน์
และพัฒนาไปในหลายๆด้าน มนุษย์ได้เห็นความหลากหลาย
ทำให้เกิดความยอมรับเรื่องความหลากหลายทางเพศมากขึ้นเรื่อยๆ
จะเห็นได้จากการมีตัวตนและไม่ได้ถูกมองเป็นสิ่งผิดแผก
แยกจากสังคม อย่างนี้ไงครับ การจัดงานบางกอกนฤมิต
Pride เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ
ที่ได้รับความสนใจจากคนทุกเพศที่มีความหลากหลายครับ
รวมถึงประเด็นนี้ที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ การเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมกันในสังคม
อย่างพรบสมรสเท่าเทียมครับ ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าความเท่าเทียมเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคนทุกเพศ
ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรักเหมือนกับทุกคนในสังคมที่มีความหลากหลาย
เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ ความรักไม่เคยจำกัดเพศครับ